ส่วนเรื่องของวอเล็กบอลลีกนะครับถือว่าสนุกเข้มข้นมาก
เพราะว่าทีมเต็งแชมป์อย่างสุพรีมนั้นแพ้ครับ
เปิดหัวมาครับวอเล็กบอลหญิงไทยแลนด์ลีกนะครับ
ดูการ สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า นัดเปิดสนามที่อาคารอเนกประสงค์
เทศบาลเมืองชนบุรีจังหวัดชนบุรีนะครับ
ปีนี้เนี่ยไม่ได้แข่งเย่าเยือนแต่ว่าเน้นเป็นสนามกลางนะครับ
แล้วก็ได้ดูทุกคู่พร้อมกันเลือกสี่สนามนะครับ
กระจายเกือบจะทั่วประเทศเหมือนกัน
ประเภททีมหญิงครับสามบีบีนครนนท
แม้ว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานพิมพิชยากกรามที่เจ็บ

ตันทีมชาติฮ่องกงผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริม
พลิกเอาชนะทาง เจนเนอราลี่นะครับ
สุพรีมชนบุรีอีเทคแชมป์เก่าที่มีผู้เล่นทีมชาติไทย
อย่างวิลาวันอภิญญาพงศ์ปลื้มจิตถิ่นขาวและเปียนุษย์แป้นน้อย
ต่อหนึ่งเซตครับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด และ ยี่สิบห้า ต่อ